มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านคุณหมอพรทิพย์
เมื่อวานนี้มีคนร้ายบุกเข้าไปงัดบ้าน
ก็ไปกวาดเอาทั้งเงินสดนะ
สร้อยคอทองคำทั้งแหวนทองคำขาวหลายสิบวงเลย
รวมมูลค่าสองแสนกว่าบาทนะคะ
ทีนี้พอแจ้งตำรวจสนบางชันได้รับแจ้งช่วงประมาณสักสองทุ่ม
ก็รีบไปที่บ้านของคุณหญิงหมอเลยค่ะ
โดยจุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสองหลัง
มีรั้วรอบขอบชิดนะคะเนื้อที่พื้นที่ประมาณนักสี่ร้อยตารางวา
อยู่ในหมู่บ้านสัมมกรแถวรามคำแหงค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบว่าคนร้ายเนี่ย
งัดประตูบานเลื่อนมาหลังบ้าน
แล้วก็มารื้อข้าวของภายในบ้าน
สร้อยคอทองคำหนักสี่บาทไปหนึ่งเส้น
แหวนทองคำขาวอีกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วง
แล้วก็เงินสดอีกหนึ่งแสนบาท
รวมทั้งหมดมูลค่าทรัพย์สินเนี่ย สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
โดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ก็ให้การค่ะ
บอกว่าปกติที่บ้านอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
แล้วก็มีน้องหมาตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง

คุณหญิงหมอบอกว่าออกจากบ้านไปเป็นคนสุดท้ายนะ

ก็ล็อกบ้านล็อกประตูทุกอย่างเรียบร้อย
ปล่อยสุนัขวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณบ้าน
ทีนี้คุณหญิงหมอกลับมาบ้านอีกทีนึงก็ประมาณสักสองทุ่ม
ก็ปรากฏว่าถูกคนร้ายงัดเข้ามาขโมยทรัพย์สินแล้วนะคะ เบื้องต้นตำรวจโรงพักบางชันก็คาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้าน ว่าใครจะไม่อยู่ช่วงไหน

แล้วก็ปีนเข้ามาทางรั้วด้านหลังบ้าน
ซึ่งรั้วด้านหลังบ้านความสูงไม่ค่อยมากค่ะ

เข้ามางัดประตูที่เป็นบานเลื่อน

เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

กล้องวงจรปิดรอบบ้านของคุณหญิงหมอไม่มี
แต่ในบ้านมีแต่ว่ากล้องเสีย
แล้วก็มีกล้องของเพื่อนข้างบ้าน

เพื่อที่จะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ